ตอนนี้ฝนตกนะคะแต่มีพี่ตำรวจคนนึงเขาบอกว่าไม่กลัวฝนหรอก
ออกมาเต้นท้าฝนเลยนะคะเป็นพี่ตำรวจที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และใครเห็นลีลาแล้วก็อดยิ้มไม่ได้นะคะเอาไปดูลีลากันหน่อยค่ะ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อย
ไม่ได้เต้นอย่างโดดเดี่ยวด้วยนะเขา battle กันกับเด็กที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันเนี่ยนะเด็กสองคน
ดิฉันอยากทราบว่าฝั่งเด็กเหงาหรือทหารเหงาคะ

ฝนตกมันเหงาอะนะคะเพราะฉะนั้นพี่ตำรวจที่เขาประจำจุดตรวจความมั่นคงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านนี้
เขาก็เลยโชว์ลีลาเต้นให้เด็กฝั่งตรงข้ามดูใครดูคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าอารมณ์ดียิ้มตามค่ะ
ทำงานในพื้นที่เสี่ยงเขาก็ต้องคลายเครียดบ้างนะให้กำลังใจพี่ตำรวจด้วยนะคะ
เป็นภาพน่ารักมาปิดท้ายไทยรัฐทันข่าว